แต่เรื่องดราม่ายังไม่จบอันนี้อิงฟ้าคือล่าสุดของล่าสุดใช่ไหม
การนางงามคุณผู้ชมวงการบันเทิงมันก็มีแบบนี้ข่าวดาวมงดราม่า
เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าแรงพอสมควร
ในอดีตก็มีดราม่าร้อนเหมือนกันสำหรับวงการนางงามนะฮะ
อึ้งขนาดไหนไปติดตามจากสกูลพิเศษกันค่ะ

วงการนางงามร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีหลังบอสใหญ่ Miss Grand Thailand
นวัดอิสระไกรศีลไลฟ์ผ่านเพจตัวเองถึงวินัยการทำงานของนางงามลูกรัก อิงฟ้าวราหะ
เอฟซีทีมอิงฟ้าออกโรงฟาดกองประกวดหนักจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่หลายชั่วโมง
ส่วนทางด้านแฟนคลับกองเมสแกรนก็งัดข้อมูลเปิดประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่อง
จนกระแสตีกลับถล่มหนักที่ตัวนางงาม แม้อิงฟ้าจะออกมาไลฟ์ชี้แจงข้อคอรหาคาใจ
แต่สถานการณ์หลังจบไลฟ์ดูจะสั่นคลอนต่อตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง เข้าไปอีก
กระแสปลดมงกุฎอิงฟ้าเริ่มแรงทวีคูณกลุ่มแอนตี้อิงฟ้าถล่มพฤติกรรมผ่านคอมเมนต์ไม่มีพัก
ไม่ว่านางงามคนดังจะเคลื่อนไหวในทิศทางไหนก็ดูเหมือนว่าจะผิดที่ผิดทางไปซะหมด
ย้อนกลับไปอีกหนึ่งดราม่าวงการนางงามเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
กับข่าวลือเตรียมปลดตำแหน่งน้ำตาลชลิตา Miss Universe Thailand สองพันสิบหก ที่ดังสุดขีด
ณขณะนั้นจากการทะลุเข้าท็อป หก ในรอบหลายปีของการประกวด Miss Universe
วลีเด็ดงดทานหวานเพราะน้ำตาลปลอมมากทำเอาชาวเน็ตลุกฮือเสพดราม่าจนตาแฉะ
ทั้งกระแสรอยร้าวของผู้จัดการส่วนตัวน้ำตาลและกองประกวด
ผลประโยชน์ที่แบ่งสรรปันส่วนแบบไม่เป็นธรรม คนในแวดวงนางงามตั้งสเตตัสแซะประเด็นร้อนแบบอึกกระทึก
กำเนิดจากการบูลลี่รูปร่างหน้าตาและการขุดเรื่องเก่ามาเล่าในดราม่าใหม่
ทำให้ตัวนางงามรับแรงกดดันบนมงกุฎที่ไฟฟันเอาไว้ไม่ไหว เกิดเป็นภาพสุดดราม่าประกาศคืนมงกุฎต่อหน้าสื่อมวลชนนับร้อยชีวิต
ถือเป็นอีกเรื่องร้อนของวงการนางงามที่จะรึกไว้ในเหตุการณ์ระดับตำนานอีกหนึ่งเรื่องเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะแต่เอาเป็นว่าเราบรรดาแฟนนางงามอย่างพวกเราก็จะรอคอยแล้วก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวแทนประเทศไทยทุกเวทีการประกวดเหมือนเดิมนะคะ
อย่างวันที่สามไปส่งแน่นอนเก้าโมงเช้านะคะน้องอิงฟ้าของเราต้องปังค่ะ